คุณผู้ชมครับช่วงนี้ตามต่างจังหวัดเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
เขาจะมีการเลือกตั้งนายกอบจก็หาเสียงกันไปนะฮะ
แต่คนทำมาหากินเขาใช้โอกาสนี้แหละ
พลิกโอกาสที่จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เขาใส่สูตรคล้องพวงมาลัยไปเดินในตลาด

แต่ถ้าคุณมีงานเลี้ยงให้เลือกผมไปดูว่าเขาขายอะไร
ครับ วันที่ซาวนี้ไปลืมไปเลือกตั้งนะครับ เลือกเบอร์อะไรอย่างแล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้ามีงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์นะครับโปรดเลือกวัวหันอินเตอร์ลำพูนนะครับ ถ้าเขาไม่พูดคือหาเสียงใช่ไหม มีป้ายด้วย ข้างหลังแต่มันคือเคเออคืออันนี้คือ อ่า
กาดลำพูนจตุจักรหรือว่าตลาดลำพูนจตุจักร

เออมาใส่สูตรมีพวงมาลัยมีป้ายเหมือนหาเสียง
เดินแจกใบปิวใบปิวนายคนนี้คือนัทภาคคำกัดอายุสามสิบสามปี
แล้วมีทีมงานเดินถือป้ายมาสองสามคนแจกใบปิวเชิญชวนเดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้นะ
เลือกนายกอบจคุณจะเลือกใครคุณก็เลือกไปคนที่รักคนที่ชอบ
คนไหนก็กาเบอร์นั้นแต่ถ้าบ้านคุณมีงานเลี้ยงเปิด
โปรดเลือกผมวัวหันอินเตอร์ คือเขาขายวัวหันมีทั้งหมูหัน ค่ะ
วัวหันจราเข้หันที่เขียนว่าเข้ข้างหลังคือเข้หันนะฮะ
เมนูเด็ดเลยคุณผู้ชมพร้อมกับชุดนโยบายหัวหันจะไม่กระจุกอยู่
แต่แค่จังหวัดลำพูนลำปางและเชียงใหม่ต้องดังไปไกลทั่วประเทศ
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มเลยหัวล้อกันไป
ชาวบ้านที่จับจ่ายซื้อของก็ได้ใจไปไม่น้อยนะฮะจากการไปถาม
พ่อค้าแม่ค้าหลายรายในตลาดต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ๊ย
แต่พอเห็นได้ยินเขาพูดโอ๊ยโฆษณาวัววัวหันหมูหันจราเข้หัน
ในการทำมาหากินนะเสียดายเขาบอกว่าเอ่อ

ทีนี้เจ้าของร้านวัวหันอินเตอร์ลำพูนคุณนัทภาพ
เขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจวัวหันมา

ถือว่าเป็นรายต้นของประเทศเลย
ที่ทำวัวหันแล้วก็มีจราเข้หันออกมาขายด้วย
เคยมีรายการทีวีไปถ่ายมากกว่าสามสิบรายการ
แต่ว่าช่วงนี้มันคือช่วงเลือกตั้งนายกอบจ.

หาไอเดียครับในการโฆษณาร้านเผื่อใครสนใจ
ช่วงชิงจังหวะนะ

เราแต่งตัวเป็นเหมือนคนหาเสียงแล้วกัน
ก็เลยมีสูตรมีขบวนแห่มีพวงมาลัยมีโปรงมีป้าย
ก็เดินไปแจกใบปิวตามตลาดพบปากกับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ลูกค้าคล้ายกับเป็นนักการเมืองลงพื้นที่
เขาบอกว่าโอ้ยกระแสดีพี่เบิร์ดปุ้ย
นี่จราเข้หันถ้าปุ้ยสนใจนะไปสั่งเขาได้
กล้ากินไหมล่ะนี่ตัวเป้ง
บอกเลยว่า ไม่กล้า

เข้เนี่ยเนื้อมันจะเนื้อจราเข้มันจะซุยคล้ายกับเนื้อไก่

แต่มันจะมีกลิ่นแบบติดขาวนิดหน่อย